เงาดำกันหน่อยบินโดรนแล้วเจอเงาอีกแล้ว

ส่วนอีกจุดบอกว่าเป็นจราเข้จริงไปดูคุณผู้ชม

นี่ฮะดูนะบินโดรนกันอยู่ดี
เอานี่คุณใช่จราเข้อีกเปล่า หรือไม่ใช่ อันนี้เป็นสัตว์แ อะไรเหมือนกับ

แต่อันนี้พอบินโดรนขึ้นไปสำรวจตรวจสอบ
แล้วคนที่เป็นนักอนุรักษ์ดีใจ เพราะเขาคือพยูน

ไม่ต้องตกตกตกใจว่าเป็นจราเข้อีกนะ
อันนี้พยูนจริงใช่ไหมคุณสืบสกุล

นักท่องเที่ยวทะเลตรังนะฮะได้รู้จักชาวประมงพื้นบ้าน
บอกว่ามีพยูนเข้ามาเล็มย่าทะเลอยู่ใกล้หอชมพยูน
หน้าเขาบาตูในพื้นที่หมู่สี่บ้านบาตูปูเต๊ะ
ที่เกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ
ทีนี้เดินขึ้นหอชมพยูนไปเลยไปส่องนะคุณนะ
ไปพร้อมกับบังดาดนะฮะบังดาดคือนายอานนท์กิ่งเกาะยาว
ประสานงานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวรักลิบง
ก็ไปเห็นกับตาจริงคุณไปเห็นตัวพยูนตัวเป็นตามที่ประมงบอก
ทุกคนดีใจมากและนำโดรนขึ้นบินเก็บภาพให้คนอื่นได้ดูนะฮะ
เกาะลิบงเป็นเกาะที่มีพยูนอาศัยอยู่สองร้อยห้าสิบตัวนะคุณนะ
แล้วก็มีแหล่งย่าทะเลที่อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งย่าทะเลอาหารของพยูน
ผืนใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วก็จะมีพยูนแหวกไหว้เข้ามา
หาย่าทะเลกินเป็นประจำเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่านักท่องเที่ยวจะดวงดีหรือเปล่า
ดวงไม่ดีไม่ได้เห็นดวงดีจะได้เห็น
ทีนี้เลยเป็นโชคเป็นดวงของนักท่องเที่ยว

ขอบคุณด้วยสำหรับภาพข่าวนี้
ที่ทำให้เราเห็นเรื่องของระบบนิเวศทางทะเล